คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ ติดตามเรื่องเด่นประเด็นร้อนกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ครับ
สวัสดีครับ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ หก เมษายน ส
วันนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด ราย สะสมรวม สองพันสองร้อยยี่สิบ ราย
หายแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สาม ศพ รวม ยี่สิบหก ศพ
ถึงแม้ผู้ติดเชื้อจะดูน้อยลง แต่ความจริงเรายังเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ
เพราะที่เหลือยังคงต้องรอสอบสวนโรคอยู่
กลุ่มคนที่ยังต้องเฝ้าระวังมากที่สุดคือคนที่ออกจากบ้านครับ
โดยเฉพาะคนอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
ที่สำคัญข้อมูลจากการสอบสวนโรคในกรุงเทพและต่างจังหวัด
พบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่ติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิดคนในบ้าน
ซึ่งถือเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ที่สุดเลย
ดังนั้นถึงแม้จะร่วมชายคาเดียวกัน ก็ควรเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ
เราต้องพึงระลึกอยู่เสมอนะครับว่าคนที่อ่อนแอที่สุดคือเด็กและคนชราและคนที่มีโรคประจำตัว
โฆษกสบคกล่าวยืนยันว่ายังไม่มีการประกาศใช้นะครับ
แท้จริงแล้วเป็นเพียงกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้จังหวัดต่างๆเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติเท่านั้น
พร้อมกับได้กล่าวตำหนิผู้ที่แปลความหมายของคำสั่งดังกล่าวออกไปอย่างผิด
จนทำให้เกิดความโกลาหล จนกระทั่งเกิดการกักตุนสินค้า
เพราะฉะนั้นประชาชนควรรับฟังข่าวสารที่ถูกต้องจากทางสบคแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ส่วนมาตรการช่วยเหลือคนไทยที่อยากจะกลับประเทศที่ผ่านมามีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับ
จนทำให้ต้องหยุดบิน สาม วัน เรื่องนี้โฆษกสบคเน้นย้ำว่าผู้ที่ประสงค์จะเดินทางกลับต้องไปรายงานตัวกับสถานทูตประเทศนั้นๆ และทำตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับ
พอท่านจะกลับมาเนี่ย ท่านทราบไหมครับว่า เราจะต้องมีบุคคลต้องมาเตรียม จากภาระงานที่จะเกิดขึ้นจากท่านจำนวนมาก
เดิมเราก็จะต้องการให้ห้องละสองคน ซึ่งก็เป็นมาตรฐานขั้นต่ำ บางท่านก็บอกว่านอนไม่ได้ จะต้องขอคนเดียว
ถ้าท่านก็ต้องการนอนคนเดียว คนอีกหนึ่งร้อยคนที่เหลือจะต้องไปหาโรงแรมใหม่
ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลท่าน เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำให้ท่านวันละสามมื้อ
ยังต้องมีแพทย์ที่จะต้องเข้าไปดูแลด้วย บุคลากรทางการแพทย์ที่จะต้องเข้าไปตรวจไข้ทั้งเช้าทั้งบ่าย
มีคนอีกหลายคนฝ่ายมั่นคงฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารที่จะต้องเข้าไปควบคุมดูแลพื้นที่สถานที่ให้อีก
ขณะที่การจัดสรรงบประมาณเพื่อนำมาใช้สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้น
ส่วนงบกลางนั้นได้สั่งการให้รัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงไปตรวจสอบแล้วเช่นกัน
ส่วนยอดการลงทะเบียนเราจะไม่ทิ้งกัน
ปัจจุบันมีผู้มาถอนชื่อออกแล้ว สามแสน คน
จากยอดผู้มาลงทะเบียนร่วม สิบ ล้านคน
ซึ่งเรื่องนี้โฆษกสบคเน้นย้ำว่า
หากบุคคลใดรู้ตัวดีว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือ
และกรอกข้อมูลเท็จ ควรรีบไปแจ้งถอนรายชื่อออกเพิ่มเติม
เพราะนอกจากจะทำให้ผู้เดือดร้อนที่แท้จริงได้รับความช่วยเหลือล่าช้าแล้ว
หากตรวจสอบพบว่ากรอกข้อมูลเท็จ ก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
สุดท้ายสำหรับภาพรวมมาตรการเคอร์ฟิวช่วงคืนวันที่ ห้า ถึงเช้าวันที่ หก เมษายน
พบว่ามีผู้ฝ่าฝืนทั้งประเทศ เก้าร้อยสิบเก้า ราย จำนวน เจ็ดสิบเก้า ราย ไปมั่วสุมในเคหสถาน
เจ้าหน้าที่ได้มีการตักเตือน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน และดำเนินคดีไปแล้ว เจ็ดร้อยแปด คน
ดังนั้นจึงอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แล้ว
เป็นไปได้อย่าทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลยนะครับ
เพราะทุกคนอยากจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้เร็วที่สุดนะครับ
ที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
โดยนักข่าวรายนี้ได้ไปเฝ้าติดตามการทำงานของหมอและพยาบาล
ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลหนึ่งในสามแห่ง ในย่านบรุกลิน นครนิวยอร์ก
ที่ปัจจุบันกลายเป็นสถานที่รับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
โดยนักข่าวรายนี้นะครับได้รายงานถึงสิ่งที่ได้พบเห็นว่า
ภายในระยะเวลาเพียง สี่สิบ นาที
จะมีผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันถึง หก คน
ถูกส่งตัวเข้ามานะครับ ในจำนวนนี้จะมีถึง สี่ คนที่เสียชีวิต
ก่อนที่หมอจะเข้าไปให้การช่วยเหลือได้ทัน
และเมื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตออกไป อีกเพียงไม่เกิน สามสิบ นาที
ผู้ป่วยหนักที่มีอาการไข้ ไอ และสวมหน้ากากออกซิเจน
จะถูกนำตัวเข้ามาแทนที่แทบจะในทันทีเลยนะครับ
ปัจจุบันจำนวนผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ที่ถูกนำตัวมาส่งที่โรงพยาบาลแห่งนี้เกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
จะเสียชีวิตทำให้คุณหมอประจำห้องฉุกเฉินคนหนึ่ง
ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลอีกแล้ว
แต่มันได้กลายเป็นสถานที่ของการแพร่ระบาดโรค
ปัจจุบันโรงพยาบาลแห่งนี้แทบไม่มีผู้ป่วยโรคอื่นมาที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะครับ
เหล่าคุณหมอและพยาบาลพบเห็นแต่ผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เนื่องจากติดไวรัสโควิด สิบเก้า
และจำนวนผู้ป่วยต่อวันที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้
นับวันจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ชนิดที่ทำให้หมอและพยาบาลแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยนะครับ
หนำซ้ำโรงพยาบาลแห่งนี้ยังมีบุคลากรทางการแพทย์
ที่มีอายุเพียง ยี่สิบ ต้นๆ กันอยู่หลายต่อหลายคน
ซึ่งคนเหล่านี้ยังไม่มีประสบการณ์เพียงพอนะครับ
ที่จะรับมือกับความพยายามหาทางช่วยชีวิตคนไข้

จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่บางคน

ต้องหลั่งน้ำตาออกมาในระหว่างการยื้อชีวิตคนไข้
ๆเพื่อพยายามรักษาชีวิตของคนไข้เอาไว้
ชนิดที่เรียกว่า เสียงสัญญาณเตือน

ในห้องฉุกเฉิน เพื่อแจ้งเตือนว่าคนไข้กำลังจะหายใจไม่ออก
รวมถึงความหวังในการช่วยชีวิตของผู้ป่วยอยู่ในระดับที่ต่ำมาก
รวมถึงกำลังคนและเครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอ ต่อการรับจำนวนผู้ป่วยมากมายขนาดนี้
แต่คุณหมอและพยาบาลต่างยังคงยืนยันกันว่า จะขอต่อสู้ต่อไป
เพื่อช่วยชีวิตคนไข้ให้ได้มากที่สุด โดยปัจจุบันผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
มีเกือบ สี่ร้อย คนเลยนะครับ ในจำนวนนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี ในขณะที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อายุมากกว่า หกสิบ ปี ส่วนอายุน้อยที่สุดก็คือ
เด็กอายุเพียง สาม ปีเองนะครับ ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
Facebook และ YouTube นะครับ